แต่จริงแล้วมันแซ่บมันมั่นสูง มันมันมัน

ไหม เขาเรียกว่า แมงชนิดอะไร สักอย่างเนี่ยแหละครับ มันจะอยู่บนต้นไม้ครับผม และน้ำ มันเป็นแมง มันกินได้จริงๆนะไหนแมงไม่แต่ดอกไม้อะพี่ดาว
เวลาเราคั่วอะไรเสร็จเราก็จะเป็นประมาณนี้ครับ

โอ้ยมันอร่อยมากเลยเหรอ เนี่ย
ใช่แต่ว่าหลายคนบอกอุ๊ยทำไมหน้าตาน่ากลัว
ขยุก ขยุยมีขนออกมา ยาวๆขาวๆแบบนั้นน่ากลัวมากเลย ที่ผมจะได้กิน แมงชนิดนี้นะ มันจะอยู่ บนต้นไม้

กินได้คนที่เขา ไปเก็บเขาบอกว่ามันชื่อว่าแมงหัว งอกครับหรือว่าเป็นที่ของมันเนาะ ที่ของมัน
แมงหัวงอกแมงหัวงอกโอ้โฮทำไมไม่ไปย้อมผมเถอะล่ะ
คั่วคั่วแบบไม่ใส่น้ำมันด้วยนะคะ
คั่วเสร็จแล้วใยขาวของมันจะสลายไปเอง
กลายเป็นแมงที่สามารถกินได้
ไปหาข้อมูลมาเขาบอกว่าแมงชนิดนี้ทานได้นะ
แต่ว่าต้องทานในปริมาณที่พอเหมาะ
เพราะถ้าทานมากเกินไปวิงเวียนศีรษะได้
โอ้ต้องกินแต่พอดีแต่ดูดิเขาคั่วเนี่ย
อารมณ์เหมือนคั่วข้าวโพดป๊อปคอนเลยนะ
เด้งๆเลยนะเอาดูดิ แล้วมันออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหม อันนี้คือกินได้แล้วนะ เนี่ย ใยขาวๆหายไปหมดแล้วค่ะ ใช่แล้วก็อีก
ถ้าทานไปแล้วอาการไม่ดีอย่าไปทาน